ไร่เลยครับตัวเนี้ย แข็งแรงมาก ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับ
เพราะว่าเหมือนกับเข้ามาฟิตร่างกายครับ ก็ แต่ก็ ความรู้สึกวันแรกนะครับ
ก็น้ำตาไหลครับ เพราะว่ารู้สึกว่า
คือในส่วนของ ของเราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นใช่ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งเราก็ ทำงาน
เราคิดถึงครอบครัว แต่พอ เรามาเป็นในส่วนนี้แล้วก็
ความรู้สึก วันแรกนี่ก็ได้ท่านผอ.นะครับ เป็นกำลังใจให้โทร
นะครับโทรมาหาผมทุกวัน ว่าอย่าเครียดอย่าอะไรตั้งใจแบบกินได้
แล้วก็กินได้นอนหลับ
ร่างกายเราก็จะมีภูมิมีภูมิกัน แล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่โทรมาเยี่ยมอยู่นะครับ
ท่านอนุทิน ท่านก็ฝากความเป็นห่วงมาอยู่เรื่อยๆครับ
แล้วก็ก็ดีครับเพราะว่าหนึ่งแต่ก็จะฝากฝากไปหาเพื่อนๆ
ที่ขับรถแท็กซี่หรือรถสาธารณะต่างๆนะครับ ที่เราคลุกคลีอยู่กับนักท่องเที่ยว
ก็วอนให้ท่านทุกคนนะครับ หันมา หันมาดูแลตัวเองนะครับ
ไม่ใช่ว่า เรา หาเงินอย่างเดียว แต่พอมันมีอะไรเกิดขึ้นมาเหมือนผมนี่ครับ
รายได้ก็หดหาย ถ้าไม่หายครอบครัวก็ จะแย่
ขอวอนท่านทุกท่านนะครับที่เป็นอาชีพสาธารณะ โดยเฉพาะแท็กซี่ที่เรา
เป็นด่านแรกกับนักท่องเที่ยว พาไปเที่ยวไปอะไรนะครับ
ท่านอย่าลืมนะครับ อยู่ในรถแท็กซี่เนี่ย ติดไฟแดงนะครับ
บางเที่ยวท่านยังอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ นะครับติดไฟแดง
บางทียังสิบนาทียี่สิบนาทีเลยเรารู้ได้ยังไงนะครับว่า
ลูกค้านักท่องเที่ยวของเราคนนั้นน่ะเที่ยวนั้นน่ะเขาปลอดภัยไหม
แต่ถ้าเรามองแล้วว่านักท่องเที่ยว ที่ขึ้นมาถ้าไม่ปลอดภัยเอาแมทเลยครับ
เอาแมสให้เขาใส่ขอร้องเขาครับ แต่สำหรับตัวเราผมขอวิงวอนว่าใส่เถอะครับ
ท่านจับพวงเมื่อไหร่จับพวงมาลัยเมื่อไหร่ใส่แมสเถอะครับ
เพราะเราจะได้มีความรู้สึกดีๆนะครับ แล้วก็อย่างผมเนี่ยมันก็ดีอย่างว่า
ครอบครัวไม่ติดเพราะว่าผมนี่ก็อย่างครอบครัวผมก็ดีอย่างว่าหนึ่ง
แค่เป็นหวัดหรือไม่รู้สึกไม่สบายเนี่ย การกินอยู่และการ ดำรงชีวิตในแต่ละวันเนี่ย
ผมจะแยกทันทีนะครับ แม้แต่ลูก ผมตัวผมหรือใคร ก็ช่างนะครับ
ในครอบครัวเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเป็นหวัดเนี่ย ไม่ต้องถึงยังไม่ไปถึงซื้อยาหรอกครับ
พวกผมจะแยกช้อนแยกแก้วแยกอะไรกันเลยนะครับแม้แต่ขันที่บ้วนปากแปรงสีฟัน
ยังแยกกันเลยนะครับ นี่ครับก็เลยผมก็เลยมีความรู้สึกดีว่า
การใส่ใจในครอบครัวของเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไม่แพร่เชื้อ
ออกไปข้างนอกและคนรอบข้าง เชื่อไหมว่าผมป่วยนะครับ มีความรู้สึกไม่ดีอยู่บ้านเนี่ย
ผมไม่ออกจากบ้านไปคุยกับใครเลยครับ นะครับผมจะอยู่เก็บตัวอย่างเดียว
และ หนึ่งเราก็ไม่ ต้องมีใครมาโทษตัวเราว่าเราเป็นคน แพร่เชื้อ
เราเป็นคนนำไข้หวัดหวัดเล็กหวัดใหญ่ก็ช่างครับ ไปติดต่อคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็ก็เป็นความรู้สึกดีๆ แต่ผมอย่างผมติดโคโรนาเนี่ยนะครับ
ก็ไม่มีความรู้สึก ไม่ดีกับนักท่องเที่ยวหรือชาวจีนนะครับ
ผมมีความรู้สึกว่า มันเหมือนพี่น้องเราทุกคนในในโลกเนี่ยเป็นครอบครัวโดยเฉพาะชาวจีนของเราใช่ไหมครับ
อย่างผมเนี่ยขับแท็กซี่ผมก็ ถ้าพูดตรงๆก็คืออู่ข้าวอู่น้ำของผมก็คือนักท่องเที่ยวครับ
ที่หาเลี้ยงครอบครัวมีรายได้แต่ละวันเนี่ยเราก็คือผมจะรับนักท่องเที่ยวเนี่ย เป็นหลักครับพูดตรงๆเลย
แล้วผมก็ มีความรู้สึก ที่แย่นะครับผมดูข่าวอยู่ในห้อง แยกโรคเนี่ย ผม ส่งกำลังใจไปให้ชาวอู่ฮั่นนี่ทุกวันครับ ให้สู้ๆ เพราะว่าขนาดผมเนี่ยยังสู้และหายเลยครับ